ซึ่งในเรื่องของการซื้อเรือดำน้ำก็เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันมาพอสมควรนะครับ
ไทยรัฐทีวีก็เคยได้เคยเสนอรายงานเกี่ยวกับสมรรถนะของเรือดำน้ำที่ไทยจะซื้อ
ในวันนี้ครับเราจะไปย้อนดูกันอีกสักครั้งนะครับ
ที่มีกำหนดจะต่อเสร็จภายใน หก ปี ว่าจะมีความเหมาะสมกับราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท
ตามที่รัฐบาลคอสชและกองทัพเรือมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ที่กองทัพเรือนั้นเตรียมจัดซื้อจำนวน สาม ลำในวงเงินประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ
หนังสือชี้แจงถึงเหตุผลความจำเป็นที่ต้องมีการจัดซื้อเรือดำน้ำประจำการในประเทศไทย
เนื่องจากว่าเพื่อดูแลความมั่นคงของประเทศ
รวมทั้งอีกหนึ่งเหตุผลนะครับดูแลผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะในฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันที่สร้างเม็ดเงินสูงถึง ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาทต่อปี
และตัวเลขนี้มีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
ดังนั้นครับในช่วงนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าถ้าหากเรามาดูพื้นที่
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันของประเทศไทยนั้น มีพื้นที่รวมกันแล้วประมาณเท่าไหร่

คือพื้นที่ในฝั่งอ่าวไทย
ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางคมนาคมหลัก
ที่คิดเป็นสัดส่วนร้อยละเก้าสิบห้าของการนำเข้าและก็การส่งออกนะครับ
ในแต่ละปีจะมีเรือที่ผ่านเข้าออกบริเวณนี้
ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ลำด้วยกัน
ดังนั้นนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลครับ
ที่จำเป็นจะต้องมีเรือดำน้ำประจำการ
เนื่องจากว่าหากวันใดวันหนึ่งในอนาคต
สมมุติว่าเกิดข้อพิพาทกับต่างประเทศ
และมีการปิดทะเลอ่าวไทย
นั่นจะทำให้เรือไม่สามารถผ่านเข้าออกได้
และสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาลนะครับ

มาดูข้อมูลเกี่ยวกับอ่าวไทยให้ชัดมากยิ่งขึ้น
เราพบว่าทะเลอ่าวไทยนั้นนะครับ
จะมีความกว้างประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร
และมีความลึกครับเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ห้าสิบเมตร
ลึกที่สุดจะอยู่ที่ระดับ แปดสิบห้า เมตร
ซึ่งอยู่บริเวณกลางอ่าวไทยนะครับ
ถึงระดับที่อยู่ห่างจากพื้นของทะเลประมาณ ห้า เมตรครับ
เอาละครับคุณผู้ชมคราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ
แล่นออกไปแล้วดำลงในระดับความลึกที่แตกต่างกัน
ผลจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมกันครับ
และเมื่อเรือดำน้ำดำลงไปลึกที่ระดับความลึก สิบ เมตร
เราพบว่า ความใสของน้ำนั้น
จะทำให้เรือบนผิวน้ำและเครื่องบินลาดตระเวน
สามารถตรวจจับได้อย่างชัดเจนครับ
คราวนี้นะครับ ดูที่ความลึกลึกลงไปกว่าเดิมอีกครับ

เป็นความลึกระดับ ยี่สิบ เมตรครับ
ที่ระดับนี้พบว่าการตรวจจับ
บนผิวน้ำหรือแม้แต่อากาศยานใดๆ

เนื่องจากว่าความใสของน้ำ
ที่สามารถมองเห็นได้จะอยู่ลึกไม่เกิน สิบหก เมตรนั่นเองครับ
เป็นระบบเครื่องยนต์ดีเซลแบบใช้อากาศหมุนเวียน
มีออกซิเจนและเชื้อเพลิงอยู่ในตัวครับ
ซึ่งจะทำให้เรือดำน้ำมีความเงียบ
และดำอยู่ใต้น้ำเป็นเวลาหลายสัปดาห์
ติดตั้งอาวุธนำวิถีที่สามารถยิงจากใต้น้ำ
สู่เป้าหมายเรือบนผิวน้ำและบนฝั่งได้
มีอาวุธตอร์ปิโดพร้อมทุ่นระเบิด
และเรือดำน้ำรุ่นนี้ทางบริษัทที่ผลิต
รับประกันอุปกรณ์ทุกระบบเป็นระยะเวลา สอง ปี
นะครับ อายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี
คราวนี้เราไปดูพร้อมกันนะครับว่า
เฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
มีประเทศใดบ้างที่มีเรือดำน้ำประจำการอยู่ในกองทัพบ้าง
ข้อมูลพบว่าประเทศสิงคโปร์ครับ
มีเรือดำน้ำจำนวน หก ลำ
กำลังจัดซื้ออีกสองลำ

กำลังสั่งต่อจากรัสเซียจำนวน หก ลำ
เสร็จสิ้นแล้วจำนวน สี่ ลำ
อินโดนีเซียมีจำนวนสองลำ
กำลังจัดซื้อเพิ่มจากเกาหลีใต้อีก สาม ลำ
และมาเลเซียครับ มีเรือดำน้ำจำนวนสองลำ
ส่วนพม่า กัมพูชา บรูไน ฟิลิปปินส์ และไทยนั้น
ยังไม่มีเรือดำน้ำประจำการในกองทัพนะครับ
คราวนี้ครับคุณผู้ชมเกิดคำถามขึ้นมานะครับ
เป็นคำถามที่หลายคนสนใจพอสมควรว่า

กองทัพเรือชี้แจงว่าจะใช้วิธีการจัดหาระหว่างรัฐกับรัฐ
โดยใช้งบประมาณประจำปีของกองทัพเรือ
ไม่ใช่งบกลาง และไม่ใช่งบพิเศษจากรัฐบาลครับ
โดยกองทัพเรือนั้นจะบริหารจัดการงบประจำปี
ที่ได้รับในการผ่อนชำระปีละประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ล้านบาท
ในกรอบระยะเวลา เจ็ดถึงสิบ ปีด้วยกัน